ตำรวจไทยต้องทำให้ได้ทุกอย่างจริงจริงค่ะครับมีที่นครสิทธรรมราช
คุณผู้ชมมันมีคดีหนึ่งพ่อตากับลูกเขยไม่ค่อยกินเส้นกัน
มีเรื่องราวคดีความเกิดขึ้นเพราะพ่อตาเมาแล้วไปเผารถมอเตอร์ไซค์ลูกเขย
ลูกเขยแจ้งความเลยค่ะแต่พ่อตารายนี้หาตัวจับยากมาก
ตำรวจบอกไปธรรมดาจับไม่ได้แน่ต้องไปดักซุ่มรอค่ะ
ความพยายามเป็นเลิศขนาดไหนไปดูค่ะ
อันนี้คือซากรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกเผาไปแล้วของลูกเขยนะคะ

โดนเผาจนมันวอดไปหมดเลยลูกเขยก็เลยตัดสินใจ
เลยกับสพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะหลังจากนั้นตำรวจเขาออกหมายจับนะ
แต่อย่างที่บอกพ่อตารายนี้หาตัวจับยากจริงเดินดุ่มเข้าไปที่หน้าบ้าน
ขอจับเนี่ยไม่ให้จับอยู่แล้ว เลยต้องไปดักซุ่มรอคุณผู้ชม
แล้วคือเขาบอกซุ่มอยู่เป็นชั่วโมงอะ อ๋อกว่าจะเจอตัวได้ซุ่มอยู่เป็นชั่วโมงนี่ จริงเหรอ
แล้วต้องทำตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาติต้นไม้ใบเขียวมากที่สุด บางคนอยู่ตามต้นยาง
อีกกลุ่มบางคนไปอยู่ตามพงหญ้า นี่ คุณ คุ้นหน้าเขาไหม ครับ เดี๋ยวนะ เออ
พันตำรวจโทด้วยเหรอครับเนี่ย พันตำรวจโทธรรมราชคุณคุ้นหน้าเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์นี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาหาพันตำรวจโทนายนี้ว่าทำไมคุณถึงต้องคุ้นหน้าเขา
แต่นี่ค่ะตำรวจทุกคนซุ่มกันอยู่แบบนี้อะ ชั่วโมงนึงอะ โอ้โห
ต้องเซลฟี่ให้ดูว่านี่อะนั่งย่ออยู่ที่พุ่มไม้นะอยู่ตรงพุ่งย่า
ส่วนมุมนู้นนู่นยืนนิ่งอยู่ที่ต้นยางพารา
กลัวผู้ต้องหาจะรู้ตัวนะคะคือจริงจริงไอ้เหตุการณ์เผารถเนี่ย
เกิดขึ้นตั้งแต่แปดพฤศจิกายนแล้วแหละตำรวจเป็นตำรวจสภ.ทุ่งสงแล้ว
คุณผู้ชมสพทุ่งสงศ์ก็เลยนำกำลังมาดักจับ
พ่อตารายนี้ชื่อนายสมนึกพยายามพรางตัวให้กลมกลืน
แล้วกลมกลืนอีกอยู่ชั่วโมงกว่าจนกระทั่ง สมนึกเดินออกมา

กรวนเข้าไปจับตัวนายสมนึกผู้ชายคนนี้ค่ะ
เบื้องต้นนายสมนึกก็ยอมรับสารภาพนะว่าเออเขาอะ เผารถลูกเขยจริง ครับ
แต่ไม่ได้ตั้งใจเป็นการเผาผิดคัน
จริงตั้งใจจะเผารถตัวเองเพราะอยากซื้อรถใหม่

เขาบอกพอดีเมาก็เลยเผาผิดคันค่ะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมจำหน้าพันตำรวจโทเมื่อสักครู่นี้ได้ไหม
พันตำรวจโทธรรมราชถ้าใครนึกไม่ออกให้ไปดูคลิปนี้ก่อนกันละกัน
เว้ย มันเล่นอือมันไม่ได้
อยู่ไหนเครื่องลูกเครื่อง กี่คัน กี่คัน พื้นพื้นพื้นพื้น บ้านก็ไม่เรียว เดียว

เลยพุ่ง ว้าวว้าวว้าว ฮะ
เออ กี่ กี่กัน อยู่ไหนอยู่ไหนเครื่องใกล้แล้ววะ เครื่องเลย ไม่ติด ตัวอยู่ไหนเครื่องเครื่องเรืออยู่ไหน โอ้จริง

นี่คือความทุ่มเทของพันธุ์ตำรวจโทธรรมราชส้มเขียว
หวานสารวัสสืบสวนสพทุ่งสงศ์นะคะ
คลิปนี้คือคลิปตอนที่สารวัตรเนี่ย
พยายามจะสอบปากคำคนร้ายขโมยรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นผู้พิการ

คือวันนั้นต้องใช้ทุกภาษาทั้งร่างกายในการที่จะสอบสวนนะคะ
ทำท่าบิดเครื่องยนต์แล้วก็มีทำท่าเหมือนตัดย่าอะไร
ว่าเอารถไปกี่คันเครื่องยนต์ขายหรือเปล่ามันมีเท่าไหร่ยังไง
เอาจริงโทษทีนะคะคือความพยายามของสารวัตรเนี่ย
เอาจนคนร้ายเองก็ยังขำออกมาเลยว่าเออเขาก็ทุ่มทุนจริง
งานสารวัตรไม่ง่ายเลยนะบอกแล้วตำรวจไทยต้องทำได้ทุกอย่าง
คุยกับผู้บกพร่องทางการได้ยินการพูดแล้ว
นี่ต้องมาเป็นต้นไม้เป็นต้นไม้ใบย่าเป็นพุ่มไม้ไปอีกอะนะคะ
เอาใจช่วยนะแต่ในที่สุดก็จับคนร้ายได้นะคะทุ่มเทจริง
หลายภารกิจสำเร็จได้ด้วยความพยายามนะครับ